ตอนนี้ช่วงภาคใต้ที่แถวภาคใต้ก็ยังมีฝนตกหนักอยู่
คุณผู้ชมก็ต้องระวังด้วยหลายพื้นที่มีน้ำป่าไหลหลากด้วย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเพิ่งกลับจากไปดูสวนทุเรียน
กำลังขับกระบะกลับบ้านเลยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับ
ข้างหน้ามาแล้วมาแล้วเป็นน้ำไหลเลยนะ
ฝ่าเข้าไปอะไม่รอดครับ
ไม่น่าออกเลยผมวะ ไม่ออก ออกกับข้าว ระวังครับระวังระวัง

เปิดสายดีว่าป่ะรถเนี่ยไม่รอดแต่คนรอดคุณผู้ชม
พี่สุเมษอายุสี่สิบแปดปีเปิดกระจกปีนออกมา
ปีนออกมาจากรถตัวรถข้างในอะนะแล้วปีนออกมาอยู่หลังกระ
ของรถตัวเองครับโอ้โหแล้วกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวซะด้วย
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองสิบเอ็ดโมง
ในพื้นที่หมู่หกตำบลปากหมากอำเภอชายาที่สุราธานี
เป็นกระบะตอนครึ่งนะสีสีบรอนเงินครับจมอยู่ในน้ำเลย
ก็นำขึ้นมาไม่ได้กระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวไหลเชี่ยวแบบ
ฝนก็ตกลงตลอดเวลาเลยนี่ชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกัน
คนแถวนั้นต้องมาช่วยกันช่วยดึงลากดึงลากมา
พี่สุเมฆคนขับเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุผมอะ
ขับรถกลับจากไปดูสวนทุเรียนมาจะกลับบ้านอยู่แล้วที่อำเภอท่าชนะ
พอมาถึงตรงนี้โอ้โหฝนตกหนักเลยมองถนนไม่ถนัดครับ
รถมันก็เลยเสียหลักพุ่งตกคลองไปโอ้โหรถเกือบมิดอะ
แล้วตอนนั้นพยายามตั้งสตินะเปิดกระจกข้างแล้วก็ปีนออกมาจากรถ
แล้วมีคนช่วยพาขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วดูน้ำสิคุณผู้ชมไหลเชี่ยวชะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าป่านนี้นี่กู้รถของพี่สุเมธขึ้นมาได้หรือยังนะครับ
ต้องระวังครับภาคใต้ตอนนี้ฮะ ใช่ค่ะ